สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ สวัสดีค่ะ
เที่ยงตรงแบบนี้ก็ติดตามข่าวสารกันยามเที่ยงแบบนี้กับผมทัศนัย
และวันนี้ข้างผมคุณอริยาใส่หน้ากากมาเลย
คือตอนนี้คุณคุณผู้ชมคุณทัศนัยคือมันอึดอัดมาก
อัดที่บอกนี่คือไม่ใช่แค่ใส่หน้ากากดิฉันถอดก่อน
คือสภาพอากาศวันนี้ค่ะหลายคนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก็ตื่นตระหนกจริง
ตระหนกตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้แล้วก็ไปหาซื้อหน้ากากอนามัยมาใส่กันใหญ่เลยนะคะ
อย่างของดิฉันปกติมันเป็นคาดผมคาดข้างหลังหัวเนี่ย ใช่ สองเส้น
ก็ต้องมาตัดแล้วถอดเองให้เกี่ยวหู ให้ถอดสบายหน่อย ให้มันใส่สบายหน่อย
คืออยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กตอนนี้เนี่ยนะคะ
เรามีหน้าต่างขึ้นอยู่ด้านข้างเป็นวินโดที่รายงานเรื่องคุณภาพอากาศ
อันนี้เป็นยอดที่เป็นเวลาที่เราตรวจสอบล่าสุดเลยคือตอน สิบเอ็ดโมงเช้า
แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างแล้วคุณผู้ชมดูสิ
คือค่าตัวเลขนี่คือเกินร้อยทั้งนั้นเลยนะคะ

เกินร้อยเนี่ยหมายถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
คำถามสำคัญคือคนกรุงและปริมณฑลจะเจอสถานการณ์นี้ไปอีกนานแค่ไหน
เรื่องนี้นะคะทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าในช่วงสี่วันนี้คนกรุงจะยังคงเจออยู่
แต่พอวันที่สี่กุมภาไปเนี่ยคือจะมีลมทะเลเข้ามาก็มาทางภาคตะวันออก
ทีนี้พอลมมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ใช่แล้วก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อย พัดฝุ่นไป
แต่สถานการณ์จะคลี่คลายจริงเลยเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นตอนที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะ
ตอนนี้ยังถือว่าเป็นฤดูหนาวอยู่นะ ดังนั้นค่ะก็มีการคาดการณ์ว่ากลางเดือนกุมภาบวกลบนิดหน่อย
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดจากทางอธิบดีกรมอุตุนิยม
คือเป็นช่วงของฤดูหนาวที่มันไม่หนาวมันเลยมีความกดอากาศเนี่ยมากดเหมือนเป็นกระทะมาครอบกรุงเทพอยู่
ทำให้ฝุ่นควันที่เราสร้างกันทุกวันเนี่ยมันลอยขึ้นไปไม่ได้แล้วมันก็เกิดเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้
แล้วมันก็หนักแล้วมันก็เลวร้ายมากคุณผู้ชมอย่างที่บอกเมื่อวานว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยต้องสั่งปิด
วันนี้สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครต้องบอกแบบนี้ว่ามันสาหัส
ใช่นะคุณผู้ชมที่ออกไปทำงานเขามีการถ่ายภาพแชร์ในโซเชียลเยอะมาก
ที่สำคัญประตูน้ำมองไปไม่เห็นตึกใบหยกนะ

หมอกนะมันคือฝุ่นครับคุณผู้ชม
ไปดูภาพบรรยากาศที่มีคนถ่ายเอาไว้เนี่ยฮะดูสิครับไม่ใช่ความโรแมนติกคลาสสิกของกรุงเทพว่าเป็นหน้าหนาวนะ

นี่มันคือฝุ่นละอองที่มีคนถ่ายเอาไว้บริเวณแยกประตูน้ำที่ฟ้องให้เห็นถึงฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ปกคลุมพื้นที่ในช่วงเช้า
หนาทึบมากจนมองไม่เห็นยอดตึกใบหยกอะครับมันภาพแบบลางๆไปเลยนะครับ
เจ้าของภาพแชร์แล้วก็เขียนว่าตึกใบหยกอยู่ตรงไหนช่วยมองหน่อยนะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีหลายคนแชร์ภาพฝุ่นละอองในกรุงเทพจากอีกหลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะภาพที่ถ่ายจากตึกสูงย่านฝั่งธนก็ดี
มองกลับมาฝั่งพระนครแทบจะไม่เห็นตึกสูงระฟ้ากันเลยทีเดียวนะมองไปก็เห็นแต่ฝุ่นลอยเต็มไปหมด
อันนี้คือใบหยกนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นแบบเลือนรางอยู่นั่นนะคะ คือคุณผู้ชมดูสิฝุ่นมันเป็นจนสีส้มแล้วอะ คือมันมันหนักนะฮะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับนะฮะอันนี้คือตึกใบหยกมองไม่เห็นอันนี้ฝั่งธนมองกลับไปก็ไม่เห็นตึกระฟ้าในฝั่งพระนครนะครับแม้จะอยู่ระยะใกล้แค่ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ตามคุณผู้ชมดูดิมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับนะฮะชิงช้าสวรรค์เอเชียทีคเองมันก็เป็นภาพลางๆ
ที่มีคนบอกว่าเช้านี้แทบมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยเพราะว่าฝุ่นปกคลุมหมดเลยนะฮะ
ทีนี้ดูเรื่องของค่าฝุ่นละอองล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมช่วงเวลา สิบ โมงนี้นะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยกรุงเทพมหานครก็จะอยู่ในระดับสีส้มคือเริ่มกระทบต่อสุขภาพ
มีจุดเดียวอะค่ะที่เป็นสีแดงคือมีผลกระทบต่อสุขภาพเลยจุดตรงนั้นเนี่ยคือริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางขุนเทียน
แต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะ โดยเฉพาะเขตดินแดง อันนี้อยู่ใกล้กับสตูดิโอไทยรัฐทีวีเลย
ส่วนหน้าต่างที่อยู่ข้างๆเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวเลขอัปเดตตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ แต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดูหน้าจอด้านข้างของไทยรัฐทีวีได้เลย อย่างริมถนนพระรามสี่เนี่ยโอ้โห
สิบสอง ใช่ก็หนักนะฮะหนักนะพระรามสองก็หนักราชบุรีก็หนักปทุมธานีก็ยิ่งหนัก

นะฮะเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยก็ถือว่า ลดลงกับจากเมื่อวานเหมือนกันนะ ลดลงเล็กน้อยนะฮะที่ ฝุ่นละอองหลายพื้นที่ที่สูงมากเหมือนกันเมื่อวานเนี่ยก็ทำให้กรุงเทพเนี่ย คือเมื่อวานเนี่ยเขามีการตรวจวัดเราขึ้นไปอยู่ top three นะอันดับที่สามนะค่ะ ไม่

เป็นท็อปทรีของเมืองที่มีมลพิษสูงที่สุดในโลกครับคุณผู้ชม

ดีขึ้นบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังคงวิกฤตอยู่ถือว่าหนักเหมือนกันนะฮะ
ในกรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑลนะครับ